การหนึ่งนี่ฉุนขับรถปาดหน้าตามประกบยิงทหารดับเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ถือว่าอุกอ่านจริงนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเมื่อประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงและเสียชีวิตนะครับเนี่ยก็ไปยังจุดเกิดเหตุนะฮะ
ที่เกิดเหตุตำรวจสพระเบาะไผ่รับแจ้ง
มีชายถูกยิงบนถนนสาย สามร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรที่ หกสิบหก อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวของผู้ชายไปโรงพยาบาลก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
กระสุนเข้าที่ไหนรู้ไหมคุณเข้าที่แขนแต่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงเสียชีวิต
เดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมอีกทีนะครับส่วนนี้ฮะในขณะที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พยายามที่จะยื้อชีวิตไว้ณจุดเกิดเหตุนะครับ
คนตายก็คือสิบเอกเอกรัฐเสืออ่ำอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นทหารสังกัดกองกำลังบูรพา
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดเข้าที่บริเวณไหล่ซ้ายหนึ่งนัด
ส่วนนางสาวมนทิชายุ ยี่สิบห้า ปีแฟนสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งตั้งท้องได้สองเดือนอยู่ในรถด้วยขณะที่แฟนนุ่มถูกยิง
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความตื่นตระหนกให้ฟังนะครับ
บอกว่าแฟนนุ่มและตัวเธอขับแล้วก็นั่งโดยสารมาจากจังหวัดสระบุรี
มุ่งหน้าไปยังจังหวัดสะแก้วหลังจากที่ไปแจกการ์ดงานแต่ง
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าสองคนนี้กำลังจะแต่งงานกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีหน้าแล้วนะครับ
แล้วก็ใช้เส้นทางถนนสายสามห้าเก้าหรือว่าสายสะแก้วตัดใหม่แห่งนี้นะครับ
พยายามจะขับแซงระยะกระชั้นชิดทีนี้แฟนหนุ่มของเธอก็คือคนตายฮะสิบเอกเอกรัฐ
ก็เลยบีบแต่เตือนไปหนึ่งครั้งแล้วก็มีการขับแซงกันไปแซงกันมา
ปรากฏว่าขณะที่รถกระบะคันนั้นแซงมาอยู่ข้าง ค่ะ
แล้วแซงกันเกือบสิบกิโลเมตรนะคุณ
เขาประกบฮะประกบด้านซ้ายคือฝั่งผู้โดยสาร
คือฝั่งที่นางสาวมณฑิชานั่งอยู่แล้วก็ยิงปืนเข้ามาจนทะลุกระจกฝั่งซ้าย
กระสุนผ่านหน้าเธอไปไปถูกไหล่ของสิบเอกเอกรัฐแฟนนุ่มของเธอ
เธอหันไปถามนะโดนไหมกระสุนโดนไหม
เอกรัฐหันมาบอกว่าโดนสิ
ไม่กี่วินาทีต่อจากนั้นนะฮะสิบเอกเอกรัฐไม่สามารถจะบังคับพวงมาลัยได้
จนรถตกข้างทางและเกิดเป็นอุบัติเหตุ
ยังอยู่ยังอยู่ที่เขตศรีมาโพธิอยู่ใช่ไหม

เขาก็บอกว่าโดนสิแล้วก็แล้วก็แฟนเขาก็นี่ไปเลย

ก็มีสติแบบแป๊บนึงแล้วก็เสียหลักพากันลงข้างทางไปเลย
แล้วแฟนก็อันนี้
อาจจะเห็นแฟนสาวตอนนี้ยังไม่เศร้ามากเท่าไหร่นะ
เพราะอะไรคุณคือมีความหวัง
ว่าแฟนนุ่มที่อยู่ในโรงพยาบาลที่อยู่รับการรักษาอยู่ยังไม่ตาย
คุณผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อว่ากระสุนเข้าแขน
เข้าแขนซ้ายแต่ถึงกับตายได้ยังไงรู้ไหมคุณ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
กำลังกู้ชีพอยู่บนรถพยาบาล
มันมีภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะ
ก็เหมือนแห่อุปกรณ์บางอย่างเข้าไปตามรูกระสุน

กระสุนเข้าแขนซ้ายทะลุใต้รักแร้ของผู้ชายคนนี้
ทะลุจากอกซ้ายไปฝังอยู่ในปอด
ไปฝังอยู่ในปอดขวา
นี่คุณผู้ชมฮะตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังวัดความลึกของรูกระสุน
คุณไม่น่าเชื่อนะคือมันยิงทะลุจากรถฝั่งซ้าย
ที่เป็นฝั่งผู้โดยสารเข้าแขนซ้ายของคนขับ

แล้วก็มันไปทะลุจนไปฝังอยู่ตรงปอด
และนี่แหละฮะเป็นเหตุให้ตัวฝ่ายชายเสียชีวิต
คุณดูสิผู้หญิงก็รอดชีวิตมาได้หวุดหวิดเหมือนกันปฏิหารเหมือนกัน
แฟนผู้เสียชีวิตก็คือผู้หญิงเมื่อกี้บอกว่า
เมื่อคืนกำลังจะเดินทางไปส่งแฟนกลับไปทำงานที่ค่าย

ฝากบอกถึงคนก่อเหตุว่าทำแบบนี้มันโหดร้ายเกินไป
อยากให้ตำรวจมาจับตัวดำเนินคดีให้ได้
เพราะหลังจากนี้เองเธอไม่มีเหลือใครแล้ว
ไม่เหลือใครแล้วนอกจากลูกในท้องสองเดือน

แต่ต้องสูญเสียแฟนนุ่มไปก่อนนะฮะ
เธอบอกว่าเธอจะเข้มแข็งเต็มที่
ในการที่จะเลี้ยงดูลูกในท้อง
ลูกเกิดมาก็ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นหน้าพ่อ
ใช่ครับส่วนผู้เป็นแม่ของคนตาย

เดินทางมาดูศพนะคุณ

นะฮะ นี่ฮะผู้เป็นพ่อและเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
เดินทางมาดูศพลูกชายร้องไห้แทบจะขาดใจ
บอกใครทำกับลูกได้ใครทำกับลูกแบบนี้
ถ้าแข่งกันขับรถเร็วแล้วเกิดอุบัติเหตุ
แล้วลูกตายแม่จะไม่เจ็บใจเท่านี้เลย

บอกว่าลูกเป็นทหารมาได้สามปี
ลูกเรียนจบมหกก็ตั้งใจเลยนะ
สอบนักเรียนนายสิบจนได้บรรจุเป็นทหารที่ค่ายพรมโยธี
ไปช่วยราชการที่กองกำลังบุรพาอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
วันหยุดก็จะกลับบ้านไปหาพ่อแม่
และลูกกำลังจะสร้างครอบครัวในปีหน้า
เรื่องนี้อยากฝากตำรวจให้จับตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วนะครับ
แล้วดูแม่สิก็ลูบหัวลูกกอดลูก
ทั้งที่ลูกอยู่ในห่อผ้าขาวนะครับ
เมื่อช่วงเช้านะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจก็มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรงนี้นะฮะ
ก็พบคราบเลือดแล้วก็ชิ้นส่วนรถยนต์ของผู้เสียชีวิต
ตั้งแต่จุดเกิดเหตุยาวไปตามร่องถนน
จนรถไปหยุดอยู่ตรงถนนฝั่งตรงข้าม
ระยะทางยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะมาตรวจสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนเบาะแสคนร้ายฝ่ายสืบสวนกำลังลงพื้นที่เก็บหลักฐาน

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางว่ามีการขับปาดหน้า
หรือว่าแข่งกันมายังไงประกบกันมายังไงบ้าง

ก็ตรวจสอบเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังจังหวัดสะแก้ว

ของทั้งหน่วยงานราชการและภาคเอกชนติดไว้หลายจุดนะครับ
ว่าจะได้ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเร็วนี้
คาดว่าจะได้ตัวของผู้ก่อเหตุในเร็ววันนี้นะครับ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณสพระเบาะไผ่นะครับ
พบรถกระบะอิซูซูสี่ประตูสีบรอน
หมายเลขทะเบียนกไก่นหนู ห้าห้าศูนย์แปด ปราจีนบุรี
อยู่บริเวณหน้าโรงพักมีสภาพตัวรถด้านซ้าย
ได้รับความเสียหายพังยับนะฮะโดยพบว่าล้อหลังของรถหลุดออก
และยังพบคราบเลือดติดอยู่ที่บริเวณถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับ

แล้วก็ตอนสิบโมงครึ่งที่ผ่านมานี้เองนะฮะทางกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ได้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุโดยนำเครื่องตรวจหาโลหะ
ไปทำการตรวจหาปลอกกระสุนที่คาดว่าอาจจะตกอยู่บนถนนตรงนี้
แล้วก็พบร่องรอยของการฉลับของรถจนตกข้างทางนะครับ
ด้านของภูมิกับการสพระเบาะไผ่เปิดเผยว่ากรณี
ที่มีเหตุขับรถปาดหน้ากันและมีการยิงกันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็จะเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะฮะ ค่ะ